เหตุที่เกิดขึ้นเมื่อเช้ามืดของวันเสาร์ที่ผ่านมา
สักประมาณตีสี่ตีห้านะครับคุณผู้ชมครับ
ก็ปรากฏว่ามีรถตู้คันหนึ่ง
คือไปชนช้างป่าเขาอ่างรืนัย
บนเส้นทางสวนป่าราชกระทิง
ช่วงเขตติดต่อของอำเภอสนามชัยเขตจังหวัดฉะเชิงเศร้า

แล้วก็มีผู้เสียชีวิตสองศพนะครับ
ก็คือนายสมชายทรัพย์สำรวยอายุห้าสิบสี่ปีเป็นคนขับรถตู้
แล้วก็นางยาดาแสนนามวงอายุห้าสิบห้าปี
อกจากนี้ยังมีผู้ได้รับบาดเจ็บจากเหตุรถตู้นี้
ชนกับช้างป่าอีกเก้าคน

เพราะว่าเป็นรถตู้ที่จะนำคณะทำบุญเนี่ยคุณ ทอดกฐินสามัคคีเนี่ยไปที่จังหวัดร้อยเอ็ดก็วิ่งกันมาเป็นขบวนแล้วครับสี่คันซึ่งรถตู้
บช้างป่าที่เดินออกมาเป็นโขลงจากป่าข้างทางได้ทัน
คือหักหลบได้ทันแบบฉิวเฉียดนะครับ
แต่รถตู้คันที่สองหักหลบไม่ทัน
ก็เลยไปชนกับช้างตัวหนึ่งเข้าให้เต็มแรงเลยล่ะครับแล้วก็เป็นเหตุ
ให้มีผู้เสียชีวิตสองศพแล้วก็บาดเจ็บอีกเก้าคนนี่แหละครับ
ทีมข่าวไทยรัฐทีวีของเราลงพื้นที่ในการตรวจสอบจุดเกิดเหตุ
พบว่าจุดนี้มีป้ายเตือนระวังช้างป่า
แล้วก็ริมถนนสองข้างทางเป็นป่าทึบ
เนื่องจากเป็นเขตพื้นที่สวนป่าลาดกระทิง
ไม่มีไฟส่องสว่างริมถนนนะครับ
ตอนนี้เจ้าหน้าที่ทหารพรานได้เร่งลาดตระเวน

เพราะว่าหลังเกิดเหตุการณ์นะ

มีคนเสียชีวิตมีคนบาดเจ็บสาหัสนะครับ

แต่ตัวช้างทั้งโขลงไม่เจอแล้ว
ก็เชื่อว่าช้างน่าจะบาดเจ็บ
แล้วก็วิ่งตามโขลงเข้าไปในป่านะครับ

เพราะว่าดูจากสภาพของรถตู้ที่ไปชน

โดยตอนนี้เจ้าหน้าที่พบช้างโขลงนี้แล้วนะฮะ

หลังเกิดเหตุช้างโขลงนี้ได้เข้าไปในป่า

ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณ หนึ่ง กิโลเมตร
แต่เจ้าหน้าที่ไม่สามารถเข้าใกล้กับโขลงนี้ได้นะครับ
เพราะว่าเจ้าหน้าที่ก็ต้องระวังเรื่องของอันตรายจากช้างเหมือนกัน

เมื่อเข้าไปอยู่กับโขลงภายในป่าได้แล้ว
ส่วนใหญ่เขาจะไม่กลับมาที่จุดเดิมอีก
ขณะที่เจ้าหน้าที่แขวงการทางได้ตัดย่าบริเวณไหลทาง
ช่วงที่เป็นป่ารกออกเพื่อขยายไหลทาง
และให้ผู้ที่สัญจรบนถนนเส้นนี้
สามารถที่จะมองเห็นข้างทางได้ชัดเจน
เผื่อว่าสัตว์ใหญ่จะออกมาจากป่าข้างทางอีกนะครับ
แต่ว่าตอนนี้นอกจากเจ้าหน้าที่ไปเจอโขลงนี้แล้วนะ
ก็ต้องติดตามช้างโขลงนี้อย่างใกล้ชิด
โดยเฉพาะตัวที่อาจจะได้รับบาดเจ็บ
ด้านของนายเฉลิมเกียรติศรีสวคลทร
นายกองค์การบริหารส่วนตำบลลาดกระทิงนะครับ
อำเภอสนามชายเขตก็ยอมรับบอกว่าจุดเกิดเหตุ
ระยะทาง สี่ กิโลเมตร ที่เป็นพื้นที่สวนป่าลาดกระทิง
มักจะมีช้างลงมาหากินผลผลิตทางการเกษตรของชาวบ้านเป็นประจำ
ส่วนผู้ที่ใช้รถใช้ถนนมักจะขับรถเร็วในเส้นทางนี้
ประกอบกับช่วงกลางคืนไม่มีไฟถนนนะครับ
เมื่อช้างออกมาจากป่าออกมาจากข้างทาง
ก็รถจะเห็นแบบกระทันหันอาจจะเบรกไม่ทันนะครับ
โดยวันนี้จะได้หาบริกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องเพื่อหาแนวทางแก้ไข
แล้วก็เตรียมเสนอให้ติดไฟส่องสว่างริมถนนตลอดเส้นทาง
และมีการทำลูกระนาดเพื่อลดความเร็ว
แล้วก็ถางป่าบริมถนนเพื่อเพิ่มไหลทางด้วยนะครับ
ส่วนเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นชาวบ้านบอกว่าก็ไม่ได้ตื่นตระหนก
เพราะว่าส่วนใหญ่เข้าใจว่าช้างป่าแถวนี้ออกมาหากิน
ที่ผ่านมาก็ปรับตัวกันอยู่แล้ว

หากมีธุระจำเป็นหรือว่าต้องไปโรงพยาบาลค่อยออกมานะครับ
เพราะรู้ดีว่าเวลาดึกถึงก่อนถึงช่วงเช้ามืดเนี่ยนะฮะ

ก็เลยต้องเพิ่มความระมัดระวังในการขับขี่มากยิ่งขึ้นนะครับ
ค่ะ เราจะได้ยินเรื่องข่าวคนกับช้างเนี่ยบ่อยเหมือนกันนะคะคุณผู้ ชมเออครับ